คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่านาทีนี้

แล้วบอกเลยว่าวันนี้คุณอ่านเมืองเลย
พับเก็บไปได้เลยเมนูที่จะเอาหมดพวกเรา

บันเทิงไทยรัฐวันนี้ขอนำเสนอเมนูกระเพราหมู

แล้ววันนี้คือที่คือที่สุดค่ะ
แจกฟรีกินฟรีประชาชนมารอทานมื้อบ่ายนี้กันเพียบเลยคุณผู้ชมค่ะ

เพราะถ้าพูดถึงหมูกรอบนะฮะตอนนี้จะมีเจ้าไหนที่กระแสแรงไปกว่าคุณชายหมูกรอบของพี่อาร์ตพศุตม์ไม่มีอีกแล้ว
ดังนั้นวันนี้นะครับบันเทิงไทยรัฐของเราก็ต้องบุกลงมาถึงหน้าร้านของพี่อาร์ตพศุตม์แห่งนี้
ต้องบอกว่าหมูกรอบมันเยอะมากจริงคุณผู้ชม
และวันนี้พิเศษสุดปังเวอร์นะคะเพราะว่าพี่อาร์ตเนี่ยเขาจะมีการคืนกำไรให้กับลูกค้าคนสำคัญของเขา
นั่นก็คือการแจกข้าวกระเพราหมูกรอบจำนวน สองพัน กล่องนี่เยอะมากๆนะฮะ
ตอนนี้พี่อาร์ตทำอะไรอยู่หลายคนอยากเห็นพี่อาร์ตแล้วใช่ไหม
ตอนนี้กำลังขมกขมัวอยู่นะฮะกับการผัดกระเพรา
เดี๋ยวจะดูนะวันนี้การผัดกะเพราของพี่อาร์มไม่ธรรมดา มีนวัตกรรมใหม่ เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะฮะตาม

พี่อาร์ตสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อันนี้ก็คือผัดแบบนวัตกรรมใหม่ เออ สวัสดีครับ นวัตกรรมใหม่
ไม่มันจริงมันมาจากมันมาจากตอนโควิดไงที่ผมทำข้าวแจก อันนี้เป็นเครื่องผัดน้ำพริกของแม่ ก็เลยก็เลยเอามา adapt
พี่อาร์ตถามหน่อยว่าทำไมแบบถึงเป็นโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นมา

กล้ามแน่นมากการผัดกะเพรานี้เกี่ยวปะไม่เกี่ยว

เออจริงๆมันมีคำถามจากทางบ้านด้วย

ชาวบ้านเออทางบ้านเขาจะรู้ยังไงหนูต้องพิสูจน์ไหม
เฮ้ยเธอมันแข็งจริงว่ะ
อันนั้นผิดที่ป่ะ เฮ้ย อย่า

เดี๋ยวเราไปรอแจกหมูกรอบกันครับคุณผู้ชม

ที่จะรับประทานมื้อเที่ยงข้าวกระเพรา
หมูกรอบบายคุณชายหมูกรอบแล้ว
ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องต่อคิวรอกัน

จ้ะ อ่าเคยมาอุดหนุนกะเพราหมูกรอบพี่อาร์ตไหม

วันนี้เห็นชื่อเสียงมาเยอะจะลองชิมเนาะ เดี๋ยวชิมเสร็จแม่ ใช่
รีวิวด้วยนะ เออหิวไหม คุณผู้ชมตอนนี้ต้องบอกว่าพี่ๆแถว ใช่ หิวค่ะ

กันเยอะมากเลย นี่มีพี่วินด้วย พี่วิน say hi ได้ไหมครับ

แบบว่าเยอะมากมากันแบบว่าแถวยาว
เหยียดคุณผู้ชมตอนนี้เริ่มแจกแล้วนะฮะ คนละ สอง สอง สามกล่องนะฮะ เ ออ คนนี้คนนี้มีความในใจ เราไม่ได้แจกคนละกล่องนะเราให้คนละสอง สามอย่างเงี้ยได้นะโอ เคอะ อะตัวเล็กอะตัวเล็กอะโอ เคโอเคขอบคุณครับ

ดูในไอจีไปก่อนลูก

ส่วนเมื่อกี้พี่อาร์ตก็เป็นพ่อครัว ใช่ครับก็ก็ผัดง่ายครับ

ไก่แจ้มาด้วยอ่าแล้วก็ได้หมูกรอบของเราตอนนี้มันเป็นสูตร
ลงตัวแล้ว ตอนนี้ครับ ครับ ในฐานะเป็นแบบว่าพ่อค้าหมูกรอบแล้วมันfeedback ดีแล้ว วันนี้เห็นได้คืนกำไรให้กับลูกค้าบ้างรู้สึกเป็นยังไงบ้าง ครับ อ่าฮะครับ ดีใจครับอิ่มอิ่มใจถามว่าแฮชแท็กทำดีสร้างภาพของผมอะอยู่

มันคือทำการทำดีที่แบบ

อันนี้แล้วแต่ความคิดเขาแล้วแต่ตัวตัวเราจิตใจบริสุทธิ์การทำแบบนี้
เมื่อไหร่ที่นึกถึงผมนึกถึงความขยันแล้วกัน
นึกถึงความขยันนึกถึงนึกถึงการอดทนทำมาหากินแล้วกัน
คือผมไม่ผมไม่ได้บอกว่ามันจะจีรังมันจะยั่งยืนไปถึงไหน

ทุกอย่างที่ลงเป็นเงินสดถุงเงินสด
ไม่ได้อวดร่ำอวดรวยแต่อยากเห็นให้มันเป็นแรงบันดาลใจ
ว่าเราได้ถือเงินสดเนี่ยมันภูมิใจ
ฝากติดตามเพจก่อนนะฮะตอนนี้มีเพจจริงเพจเดียวนะครับ

แต่ถ้าเกิดใครอยากกินตามจังหวัดต่าง
ตอนนี้ผมฝากไว้ในเพจแล้วว่า

แล้วก็ในสตูนะคะพี่จักรีนพี่พลอยพี่เชอรี่